คนละลุ้นมานานเลยนะว่าหวานใจตัวจริงจะเป็นใคร

แต่ว่าจะเป็นใครไปชมกันเลยค่ะ

เพราะล่าสุดสาวหล่อสุดฮอตได้ออกมายืนยันความสัมพันธ์เป็นที่เรียบร้อยว่า
ขณะนี้กำลังศึกษาดูใจกับสาวคนดังกล่าวอยู่
ซึ่งเริ่มคบหากันมาได้พักใหญ่แล้ว
แต่ยังไม่ขอระบุสถานะว่าเป็นแฟนในตอนนี้
พร้อมบอกต่อด้วยว่าการตัดสินใจเปิดตัวคบหากันครั้งนี้
ไม่เกี่ยวกับเพื่อนสาวคนสนิทอย่างพอลลี่พรพันธ์ที่ประกาศสละโสด
เพราะสำหรับตัวเธอแล้วยินดีกับเพื่อนคนนี้มาก
ที่จะเดินสู่ประตูวิวากับคนที่ดีค่ะ
ก็ไม่ได้เปิดตัวก็ลงรูปเฉย
เป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกันแต่ว่าก็กำลังศึกษาดูกันอยู่

แล้วก็อายุน้อยแต่ว่าเป็นผู้ใหญ่มากก็มีความรับผิดชอบ
รู้สึกว่าคุยกันรู้เรื่องแบบว่าไปในทิศทางเดียวกัน
เกี่ยวพอดีเป็นช่วงที่เราก็คุยเล่นกันอะไรอย่างนี้
แล้วก็มันจะว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีอะไรอย่างนี้เนาะเวลาเราคุยอะไรกับใครเราก็ไม่จำเป็นต้องไปปิดบังหรืออะไรค่ะยินดีกับเขาด้วยเขา
ก็โทรมาชวนว่าแบบไปไหมตั้งแต่ก่อนที่จะมีภาพพรีเวดดิ้งแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็บอกเออเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป